คือบ้านหลังนึงเนี่ยเขามีรูปปั้นพญานาคมาบูชา
แล้วก็ทำกำแพงฉากหลังแล้วก็ปล่อยน้ำลงมาเหมือนเป็นน้ำตก
แล้วเสียงมันดัง คุณยายที่บ้านอีกหลังนึงเขาก็เลยไปฟ้องร้องไปร้องเรียน
เอาฝั่งที่ฟ้องร้องก่อนนะฮะที่ร้องเรียนก่อนนะครับ
นี่คือคุณยายขนุนนะหรือว่ายายหนุนอายุแปดสิบเอ็ดปี
บอกโอ้โหนี่ขอร้องเรียนหน่อยกับทางเจ้าหน้าที่
ในเขตพื้นที่นะฮะ บ้านเพื่อนบ้านเนี่ย
เปิดน้ำตกบูชาพญานาคทั้งวันทั้งคืน
ส่งเสียงรบกวนจนยายเนี่ยนอนไม่ได้
นี่ฮะ ทางอบตวันนี้เขาก็ส่งเจ้าหน้าที่มาดูให้นะฮะ
แต่ยายบอกยายร้องเรียนไปหลายพื้นที่หลายหน่วยงานแล้วไม่เป็นผลเลย
นี่เห็นไหมต้องร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนเลย
วันนี้สื่อก็เลยไปนะคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราก็ไป
ที่บ้านยายหนุนนี่เอาเครื่องวัดเสียงเลยเอามาวางดูเลยอะ
นี่เตียงนอนบ้านยายหนุ่นนะยายบอกยายนอนไม่ได้เลยทั้งวันทั้งคืน
รบกวนตลอดนะครับ คุณยายหนุนเนี่ยบอกว่า
อาศัยอยู่บ้านหลังนี้อยู่คนเดียวอยู่มาสิบ ห้า ปีแล้ว ถ้า ไม่ ยัง
ที่ผ่านมายายอยู่อย่างเงียบสงบมาตลอดนะแซ็คนะ
จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยบ้านฝั่งตรงข้ามบ้านยาย
แต่ว่ากำแพงติดกันรั้วติดกันเนี่ยเขาสร้างรูปปั้นพญานาค
เพื่อบูชาพญานาค แล้วเขาก็ทำกำแพงน้ำตก
อยู่ข้างหลังรูปปั้นพญานาคติดไฟประดับประดาต่างด้วย
ก็คือบ้านยายบนอ่าขวามือนะฮะยายหนุนบอกบ้านยายบนเนี่ย
เปิดน้ำตกทั้งวันแล้วน้ำตกมันต้องมีเครื่องปั๊ม
เครื่องปั๊มมันก็ดังอีกจนยายเนี่ยนอนไม่ได้
ต้องกินยานอนหลับทุกคืนเมื่อก่อนนี้เนี่ยกับยายบนเองเนี่ย
หนุนบอกก็พูดจากันดีนะมามีพักหลังนี่แหละ
เริ่มไม่ค่อยถูกกันแล้วนะแล้วมีปัญหาเรื่องเสียงน้ำตกตรงนี้อีก
ร้องเรียนไปแล้วหลายหน่วยงานแต่ปัญหาก็ไม่จบ
เพราะบ้านนั้นเขาไม่ยอมแก้ไขถามว่าแล้วยายจะทำยังไง
ยายบอกตอนนี้ที่ทำได้ก็คือไหว้พระขอพรกับเจ้าแม่พญางิ้วดำ
ยายมีตั้งบูชาอยู่ที่บ้าน นะ ซึ่งเป็นสิ่งของเก่าแก่โบราณ
หลายร้อยปีแล้วนี่ยายบอกทำได้แค่ขอพร
แล้วก็ร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนมาล่าสุด
ยายบอกอยากให้ปัญหานี้จบลงสักที
ลูกนี่นอนไม่หลับมานานหลายคืนหลายวันแล้ว แม่ให้สำเร็จนะ
ให้ไม่มีเสียงเลยนะ ให้เขาถอดเสียงไปเลย ถ้าเขายังติดเสียงอยู่ มันก็ไม่แน่นอน
นอนไม่ได้เลยไม่ได้โกหก เพราะไม่อยากมีเรื่อง
ทุกอย่างอดทนทั้งนั้นแก่แล้วมีเรื่องไม่ดี
แต่อันนี้มันถูป้าไม่ได้ยานอนหลับนะหน้าตาป้าไม่ได้อย่างนี้นะ
เพิ่งไปได้ยาลามามากินมาสามเดือนเนี่ยมันถึงหลับไง

ก็ยังเปิดอยู่อย่างนี้ต่อไป
ก็ทนค่ะสวดมนต์เอา สวดมนต์ภาวนาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อไหร่จะช่วยสักที

นี่คือความทุกข์ของคุณยายหนุน แกก็บูชาที่บ้านแกนะ ค่ะ
นี่เห็นไหมมีเจ้าแม่พญางิ้วดำ อ่า ไม่มีเสียง
เดี๋ยวไปดูฝั่งบ้านของยายบนหน่อย
ยายหนุนอายุ แปดสิบเอ็ด นะฮะยายบนอายุ เจ็ดสิบ
รูปปั้นพญานาคที่ตั้งบูชาอยู่
แล้วข้างหลังมีกำแพงเห็นไหม
ปล่อยน้ำตกไหลลงมา

ถ้ายายหนุนแกบอกนะแกบอกตลอดเวลา

พยายามทำใจว่าเออสงสัยเราอยู่แถวน้ำตกสาริกา
หรือจะต้องแบบให้เปิดปิดเป็นเวลาไหมหรือยังไง
เนี่ยแต่แกบอกแกไม่ไหวจริงแกนอนไม่หลับ
ต้องไปรับยานอนหลับมากินเนี่ยสามเดือนแล้ว
ท่านผู้ชมครับบ้านยายบนเนี่ยนะฮะเอาลองฟังคุณยายบนหน่อยนะครับ

นี่คือคุณยายบนแซ็กก็ไปคุยด้วย
นี่คุณยายหน้าตาเอาจริงเอาจังเลยนี่เห็นไหม
ยายบอกยายเนี่ยปลูกบ้านหลังนี้อยู่ที่นี่
น้ำตกข้างหลังเนี่ยแซ็ค
ยายสร้างรูปปั้นพญานาคเอาไว้
ชื่อว่าพ่อปู่มุจรินนาคาราช

ตอนนั้นนะนั่งหลับตาสมาธิ
เห็นดวงไฟมาแตกอยู่ข้างหน้า
พระอาจารย์ต้องมานั่งประกบข้าง

เลื้อยแบบให้เห็นต่อหน้าต่อตาเลย
ก็เลยต้องเอารูปปั้นพญานาคมาบูชา
ทีแรกก็บูชาปกติแต่ปีที่ผ่านมาเอายายไปทำน้ำตกทำไม อืม
ยายบอก ยายบนบอกที่ต้องทำน้ำตกให้พญานาคเนี่ย
เพราะเมื่อก่อนตั้งเอาไว้นะทีแรกอยู่บนบ้านนะคุณเขียนมาสอน
แล้วพญานาคท่านร้อน ย้ายไปอยู่ข้างบ้านท่านก็ร้อนอีก
ต้องหาที่เย็นให้อยู่ ไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยนี่เลยสร้างกำแพงแล้วก็ทำน้ำตกให้
ถามว่ายายรู้ได้ยังไง ยายแกบอกแกสื่อสารกับพญานาคได้
สื่อสารได้ตลอดเวลา นี่ดูข้างหลังมันจะมีน้ำที่ลงไปไง

อันนี้ที่ไหลลงมาแล้วข้างล่างก็เป็นท่อน้ำเป็นร่องน้ำ
แต่อันนี้คือใกล้ๆนะอันนี้คือคือใกล้ๆแต่
แต่ยายหนุนแกบอกมันดังถึงถึงเตียงนอนบ้านแก
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณยายบนบอกทุกวันนี้ยอมรับว่า
คือถึงขั้นแบบเกลียดขี้หน้ากันจนแบบไม่อยากมองหน้ากันแล้วอะ
ถึงขั้นนี่บ้านยายนี่ยายไม่อยากเห็นหน้ายายหนุนนะ
ยายเอาเสื้อผ้าเนี่ยมาตากปิดเอาไว้เลยไม่ให้มองเห็น
แบบนี้เลย มองไปกำแพงบ้านฝั่งนู้นจะได้ไม่เห็นกัน
แล้วหนักเข้าเนี่ยยายแกบอกบางวันแกไม่เอาเสื้อผ้านะ
แกบอก แกเอากางเกงชั้นในขึงเลยอะ เอ้า
ทำไมเราถึงต้องเอาน้ำตกมาไว้ที่นี่ อะ
เพราะนาคาราชก็ต้องมีน้ำอะไม่มีน้ำก็ไม่ใช่พ่อร้อน
แต่ก่อนนี้ฉันไปลดน้ำมนต์ที่ถนนโตเอ้วัดไผ่เงินอะโอ้วันไหน
ฉันไปรดน้ำมนต์ดูไหมแขกล้นบ้านเลย ดูฉันเลื้อย คุณไปยืนถนน
คุณก็เห็นแล้วว่ามันดังไม่ดังอะ แล้วเอาไปไอ้นั่นอะ
เขาผ่านทุกวันอะผู้ใหญ่บ้านอะ อบตก็มาตั้งกี่คน
เมื่อเช้าอบตก็มา ถ้าใครไม่ซื่อสัตว์
ไม่เที่ยงธรรมฉะนั้นนะฉันบอกทุกคนเลยมาถึงงานฉันเนี่ย
ชาติที่เกิดเป็นมนุษย์พูดจริงทำจริงนะของฉันน่ะ ยายแก
สามีของคุณยายบนนะฮะ ก็คือคุณตาศักดิ์สิทธิ์นะ
แกบอกเรื่องบูชาพญานาคก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนะ
แต่ที่ต้องติดน้ำตกทำน้ำตกเนี่ยเพราะหนึ่ง
มันร่มรื่นบรรยากาศดูดี เสียงมันสุนทรีนะคุณเขมสอน
มันทำให้พักผ่อนผ่อนคลายได้อย่างสบายใจ
สองมันดักฝุ่นไง อ่าเวลาน้ำตกไหลลงมาเนี่ยเป็นละอองเนี่ย ค่ะ
มันช่วยดักฝุ่นเก็บฝุ่นให้บ้าน เห็นไหม
รูปปั้นพญานาคไม่ต้องเช็ดถูเลยนะไม่มีฝุ่นเกาะเลย
ป่าทั้งนั้นดูสดชื่นไปหมดน้ำตกที่บ้านเนี่ยทำให้บรรยากาศพื้นที่
ในบ้านมันดูดีขึ้น
แล้วที่บ้านก็เปิดตอนหกโมงเช้า

หรือจะขยับเวลาใหม่ไหมคะ
ให้คุณยายข้างบ้านได้ตื่นสายหน่อยหรือแบบ

อันนี้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ของสามีคุณยายบน

แต่คุณยายบนแกบอกพญานาคร้อนต้องทำน้ำตกให้

ผมขอลองวัดคุณภาพเสียงเลยก็แล้วกัน

วัดคุณภาพเสียงดูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า เดซิเบล
ซึ่งแบบนี้ถือว่าเสียงดังรบกวน

รั้วบ้านของยายบนยายหนุนนี่แหละ
ตรงนั้นเสียงจะดัง ห้าสิบถึงหกสิบ เดซิเบล

ก็คือมันก็ยังอยู่ในโซนสีเขียวไม่กระทบต่อการได้ยิน

ไม่ได้น่าฟังสำหรับทุกคนใช่ไหม
ทีนี้ที่บ้านยายหนุนเตียงนอนยายหนุนเลย

ถามว่า ได้ยิน ไหมมันก็ได้ยินนั่นแหละ มันก็ได้ยินเปิด พัดลมค่ะ
เบาอะ แต่ก็ได้ยินไง ซึ่งก็อย่างที่บอกของอย่างนี้คือบางคนเขาก็ไม่ได้ อืมแต่ก็ได้ยิน ค่ะ
ไม่ได้อยากจะได้ยิน บางคนก็อยากจะนอนแบบเงียบๆไปเลย แล้วยายหนุนบอกแกต้องได้ยินเสียงน้ำตกทุกคืน ค่ะ ค่ะ
แกไม่ได้อยากได้ยินไง ทั้งคืนทั้งวันเนี่ยฮะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของยายหนุนบอก
ทางออกไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน สงสัยเหลือแค่สองทางนอกจาก ไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนะต้องนอนไม่หลับอีกแหละ
ก็คือทนอยู่ตรงนี้ไปจนตาย ยายเองก็แปดสิบเอ็ดแล้ว หรือไม่ก็สองหาทางขายบ้าน
เพราะทางฝั่งบ้านยายบนแกยืนยันว่ายังไงจะเปิดน้ำตกให้พญานาคต่อไป
เนื่องจากไม่ได้ดังจนรบกวนชาวบ้าน เรื่องนี้ทางอบตลงพื้นที่มาแล้วนะฮะอบตบางไผ่นะครับ
ญานาคตรงบ้านยายบน ถ้าเอาตามแง่ของการวัดเสียงเนี่ย
กฎหมายกำหนดแต่ เพื่อความสบายใจและการอยู่ร่วมกันอบตบางไผ่ก็เลยขอให้บ้านยายบน
ลดเสียงของน้ำตกลงนะเพื่อความสบายใจของเพื่อนบ้าน
ซึ่งทางฝั่งบ้านยายบนก็บอกว่าเดี๋ยวจะหาทางลดเสียงให้
วันนี้สามีแกก็มาดูเรื่องท่งเรื่องท่ออะไรพวกนี้แหละ ค่ะ